โหพี่ป้องพี่อาร์มอันนี้ก็น่ากินอันนี้ก็น่ากินอะ ครับ
เลือกไม่ถูกเลยอะ จริงคือแขกรับเชิญเราวันนี้นะครับ
เรียกว่าแทบจะยกทั้งร้านมาตั้งมาที่รายการเราเลย โอ้โห
จัดเต็มมากต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา
เฮ้ยพอแค่นี้ก่อนเขายังไม่ได้ซื้อเรายังไม่ซื้อเราครับผม
แต่น่าทานมากจริงจริงอยากกินแล้วอยากกินแล้ว
กินเลยได้ไหม ทำไมครับ รออีกนิดครับพี่อาร์มครับ
นี่แขกเชิญของเรานะฮะเขานำเมนูเด็ดมาให้พวกเราด้วยนะครับ
เรียกว่าเป็นเมนูขึ้นชื่อใครไปเนี่ยก็ต้องสั่งนะฮะ
เอางี้ผมว่านะอืม

ขอต้อนรับนะฮะคุณปิ๊กและแม่ตุ๊กจากร้านปอไร่ขิงกุ้งเผาครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีนะครับ ทั้งคุณลูกและคุณแม่เลยครับ สวัสดีค่ะคุณแม่ตุ๊ก คุณปิ๊ก แม่ตุ๊กและ คุณปิ๊กครับโอ้ จะบอกว่าก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณแม่แล้ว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

อย่างนี้อยากเห็นอะ อยากเห็นค่ะ
ไหนบอกว่าไฟรงไฟแรงอยากเห็น
อยากรู้อยากดูทำยังไงอ่ามามาแล้ว
โชว์ให้คุณผู้ชมดูหน่อยนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์
ถ้ามาที่ร้านต้องสั่งเมนูนี้เลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ พรึบ เฮ้ย
จะเป็นแบบว่าเป็นไฟเป็นไฟที่ลุกท่วมข้างแบบนี้เลยนะ
เอาแล้วนะเดี๋ยวให้จังหวะนะหนึ่งสองสาม
เริ่มโอ้ ยังมีไฟลุกอยู่เลยนะคะ นี่คุณแม่ฮะจะบอกนะว่าทุกวันนี้นะฮะ
คุณแม่ยังเป็นแม่ครัวหลักอยู่เลยเหรอคุณแม่หน้าที่ทำอะไรบ้างครับ
ก็ดูแลอาหารทุกอย่างเลยค่ะ แล้วมีอะไรที่ทำให้เป็นทีเด็ดให้ลูกค้าติดบ้างครับ
เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างนี้นะ อ๋อนี่ว่ารสค่ะ
ที่ว่าลูกค้าติดติดเลย ครับแล้วมีสูตรพิเศษอะไรบ้างครับ
อุปกรณ์นี่ของใหม่สดทุกวันค่ะปั่นทุกวัน ทำใหม่สดทุกวัน ทำใหม่สดทุก
วัตถุดิบสดใหม่ทุกวันนะครับเป็นพริกสดแล้วก็ทุกอย่างสดหมดเลย

เมนูที่ขึ้นชื่อของทางร้านนะคะก็จะมีปูนมสดภูเขาไฟกับกุ้งเผา
สองเมนูนี้จะขายดีค่ะ ลูกค้าจะชมปูที่ร้านนะคะ
เราจะไม่นึ่งจนไข่มันแข็งเกินไปเป็นปูเป็นเนาะ
กินแต่น้ำจิ้มที่ร้านส่วนมากลูกค้าก็จะบอกว่าอร่อย
ที่นี่จะรับประกันเรื่องอาหารสดนะคะที่ลูกค้าติดส่วนมากก็อาหารสดอร่อย
น้ำจิ้มนี่ส่วนมากลูกค้าก็จะกลับมาน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย
ถ้าเป็นสูตรน้ำจิ้มก็ของแม่แต่ก็จะช่วยแม่ทำอยู่ในครัวตลอด
ตั้งแต่เช้ากลับเข้ามาในร้านเนี่ยแม่ก็เตรียมของ จะทำพวกน้ำซุป นะ
เตรียมเครื่องปรุงอะไรให้เรียบร้อยทำน้ำซุปเสร็จก็ต้องทำอาหารซีฟู้ดพวก
จิ้มซีฟู้ดเองนะแม่ไม่ปล่อยให้ทำเสร็จแล้วแม่ก็จัดของเตรียมของขาย
ให้ทันห้าโมงเพราะตอนนี้แขกเข้าแขกติดอาหารที่แม่ทำนะ

ลูกเบอร์เริ่มลูกเบอร์เริ่ม ยังกับลูกแก้ว ฮะไข่ใหญ่มาก ไข่ใหญ่มาก ใหญ่มาก

ไม่ต้องเยอะเลยนะน้ำจิ้มเขาเข้มข้นมาก บิวขนาดนี้มา
กินด้วยดิ อ่า แล้วทำไมทำแบบนั้นล่ะคะคุณพิธีกรทั้งหลาย ค่ะส่งมา ให้แม่ด้วยดู ดูขุนขุนแผนไม่ไหวแล้ว ลองได้แล้วนะ พี่เนยได้ยัง เอา นะ หนึ่งสอง สาม อืม อืม อืมอืม มาช่วย ชิม ได้แล้วครับ อะ หนึ่ง สอง เฮ้ย ได้แล้วค่ะ สองสามอร่อย อืมอร่อย
จัด อ๋อมันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ แม่เนยว่าไงครับ อืม จะบอกว่าน้ำจิ้มคุณแม่คือดีมาก เจอกัน
ร้านแน่นอนค่ะอร่อยมากจริง อร่อยสมคำล่ำลือมากๆนะ

สมแล้วนะที่ว่าคนกรุงเทพนะฮะแวะไปทานกันเป็นประจำเลยนะฮะ

แต่ว่าคุณปิ๊กยังอยู่กับเรานะครับ
เดี๋ยวคุยกับคุณปิ๊กต่อเลย ค่ะ

บอกเลยว่าเมื่อกี้หลังจากได้ชิมเมนูนะฮะ

สุดยอดมันนัวมันละมุนมันอร่อย
เรียกว่าทุกเมนูเลยค่ะ

ปูนึ่งนมสดภูเขาไฟเนี่ยฮะ
มีไอเดียยังไงถึงคิดค้นเมนูนี้ขึ้นมาครับ

เราก็เลยเอามาใส่นมมาลาดด้วยนม

ลูกค้าคือฟิตแบ็คว่าชอบมาก

เรียกว่ามันเหมือนกับทำให้ปูไข่

แบบว่าคือทุกวันนี้ ลูกค้าชอบเช็คอินถ่ายรูป ค่ะ

เราก็ได้มีกิมมิกในการที่จะให้ลูกค้าเล่น

เห็นบอกนะคะว่ากว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ย

เรียกว่าคุณปิ๊กก็มีการแบบว่าเจ็บมาเยอะเหมือนกัน

ก่อนหน้าที่จะทำส่งกุ้งนะคะ
ก็ทำขนมปังปิ้งมาก่อนค่ะ

เราไปส่งเขาเจ้าละสิบห่อสิบห้าห่อ
คือมันมันไม่เห็นกำไรอะค่ะ
อาทิตย์หนึ่งเราก็ต้องเก็บคืนแล้วอย่างนี้ค่ะถ้าขายไม่หมด
ขนมมันก็มีวันหมดอายุที่ค่อนข้างสั้น
ค่ะ อันนี้ก็ไม่ work ค่ะ
ไม่เวิร์คจากขายขนมปังปิ้งก็เปลี่ยนมาเป็นขายกุ้งเหรอ
ค่ะก็มาเลขขายกุ้งพอดีมาเจอเพื่อนคนนึง

ถไปวิ่งส่งกุ้ง ค่ะ ไม่ดีเลยค่ะคือ มันมันก็ไม่ง่ายเนอะกว่า เขาจะหาลูกค้ามาได้ทุกวันนี้คือเขา ไปวิ่งส่ง กุ้ง แล้วดีไหมฮะ อืม ก็เขาบอกว่า ค่ะ

ประมาณเดือนกว่าพอเราเห็นว่ามันไม่มีเจ้าไหนเขาสั่งเราเลยอย่างนี้

เราก็เลยกลับมาตั้งหลักใหม่ว่าเรารู้ราคากุ้งเรามีแหล่ง

แล้วตอนนั้นโลกโซเชียลยังไม่ค่อยไม่ค่อยบูมอย่างนี้ค่ะ

แรกอะค่ะก็ได้ห้าโล สี่โลห้าโลค่ะ พอ ครับ

เดือนหนึ่งก็สิบห้ายี่สิบโลค่ะ ใช่ อ่าก็ก็ ดูแล้วว่าดีนะ นี่คือต่อวันนะ
วันธรรมดาก็จะไม่ค่อยเยอะอะค่ะแต่ว่าจะไปได้เสาร์อาทิตย์สิบห้ายี่สิบโลอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าอันนี้คือต่อยอดมาเป็นล้านเลยไหมคะ ไม่ค่ะตอนนั้นเราเราเผาส่งอยู่ที่บ้าน
เราทำอยู่ที่บ้านค่ะหาลูกค้าตามเฟซบุ๊คอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คราวนี้เราก็เริ่มเริ่มขายดีขึ้นแล้วคราวนี้ช่วงจังหวะนั้นนะคะ
จังหวะมันเหมือนพลิกเนอะได้เพื่อนเนี่ยแหละค่ะมาถามว่ามันมีห้อง
ห้องพี่สาวแถววัดไล่ขิงถามว่าจะเอาไหมห้องเดือนสามพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเป็นหน้าร้านใช่ค่ะให้มาเปิดเป็นหน้าร้าน ใช่ค่ะ ขายกุ้งเผาเลย ครับ
เราก็มาดู มันมันทำเลมันไม่ค่อยดีอะค่ะ ทีแรกไม่ได้คิดว่าจะเปิดหน้าร้านอะไรอย่างนี้เลย ครับ
ค่ะ ค่ะเส้นวัดไร่ขิงเลย ก็อยู่แถววัดไร่ขิง ซึ่งตอนแรกดูว่าทำเลไม่ดีด้วยซ้ำไป
ใช่ค่ะคือก่อนจะเอาปุ้งเอาปูมาลงขายก็เห็นว่ามีการไปสำรวจลูกค้าแถวนั้นด้วยค่ะ
ทำยังไงครับผม คือแถวนั้นนะคะเส้นวัดไล่ขิงตรงนั้นไม่มีร้านกุ้งเผา
ไม่มีร้านซีฟู้ดเลย ค่ะ แต่ก็เราไม่ได้คิดจะเปิดเป็นร้านอาหารอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดี ครับ
เราก็คิดว่าเราเปิดขายกุ้งเผาอย่างเดียว ค่ะ อืม ก็คือเผากุ้งขายเมนูเดียวเลย
ใช่ค่ะกุ้งเผาอย่างเดียวแล้วคราวนี้เราก็เริ่มขายดีขึ้น
ขายดีขึ้นคราวนี้มันเป็นล็อกล็อกใช่ไหมคะคือ
แล้วช่วงจังหวะนั้นห้องสองเขาก็ออก ใช่ค่ะห้องข้างข้างเขาก็ออก ห้องข้างข้าง ได้
จังหวัดเราเลยค่ะอ๋อเมื่อก่อนคือซื้อกลับบ้านเท่านั้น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

ตอนที่ขายกุ้งเผาแรกเลยลูกค้าเยอะเพราะอะไรครับ?
น้ำจิ้มหรือว่าสไตล์การเผาของเรา
เพราะก็ดูเป็นกุ้งเผาก็กุ้งเผาธรรมดาค่ะกุ้งเผาแต่ว่าแถวนั้นไม่มีซีฟู้ด
และอีกอย่างหนึ่งน้ำจิ้มแม่ค่ะเขาปากต่อปากกัน
อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แหละที่เป็นเหมือนตัวชูโรง
แล้วก็ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจถูกไหมครับใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ว่าเราชิมแล้วต้องบอกเลยว่าน้ำจิ้มคุณแม่เด็ดจริงจริงค่ะ
ถ้าพูดจะไม่เห็นภาพนะคะเดี๋ยวจะขอไปดูบรรยากาศที่หน้าร้าน
ปอไร่ขิงกุ้งเผากันเลยดีกว่าค่ะ ครับ
ปูเป็นเป็นกุ้งเป็นเป็นเน้นความสดอร่อย
พูดแล้วจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้นอกจากที่นี่เลยครับ
ร้านปอไร่ขิงกุ้งเผาปูนึ่งนมสดภูเขาไฟนั่นเอง
กับบรรยากาศร้านที่ดูร่มรื่นสบายเหมาะกับการพาครอบครัว
มานั่งทานอาหารแบบชิลได้กินซีฟู้ดสด
เหมือนยกทะเลมาเสิร์ฟถึงที่แบบนี้ใครจะคิดล่ะครับว่า
อยู่ใกล้กรุงเทพแค่นครปฐมนี่เอง
จากปูนึ่งนมสดภูเขาไฟหรือกุ้งเผา
ที่เป็นเมนูเด็ดที่ต้องมีติดร้านทุกวันแล้ว
ยังมีเมนูขึ้นชื่อที่ใครแวะไปทานต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
อร่อยสมคำล่ำลือไม่ว่าจะเป็น
แกงส้มไข่ปลาริวกิว หมึกผัดกะปิ หรือเมนูยำรสมือคุณแม่ครับ
ใครที่อยากจะมาทานอาหารที่ร้านปอไร่ขิงกุ้งเผาปูนึ่งนมสดภูเขาไฟ
ก็เดินทางสะดวกสบายมากมากเพราะว่าอยู่ติดริมถนนใหญ่
ห่างจากวัดไร่ขิงแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเอง
เปิดให้เข้ามาลิ้มรสความอร่อยทุกวันยกเว้นวันจันทร์ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มครับ
ใครที่ชอบทานอาหารไทยหรือเป็นสาวกอาหารซีฟู้ด
ที่มาพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดที่ช่วยเสริมความอร่อย
ขอบอกเลยครับว่าห้ามพลาดเด็ดขาด
นี่เลยค่ะหน้าร้านก็ดูแบบสบายสบายดูชิวนะคะ
แล้วส่วนลูกค้าที่มาค่ะส่วนมากมาจากไหนคะหรือว่าระแวกไหน
ส่วนมากที่ร้านจะเป็นลูกค้ากรุงเทพค่ะ
โอ้มาจากกรุงเทพเลยนะครับ มาแล้วมาอีกส่วนมากจะเป็นลูกค้าประจำค่ะ อ๋อมาแล้ว ที่ติดใจในฝีมือของคุณแม่ด้วย
โอ้โห ขายดีขนาดนี้ ขอรู้หน่อยเถอะครับไหนๆก็มาแล้วเนาะ อืม ครับ
อยากรู้จังเลยว่าปริมาณปูกับกุ้งนะที่แบบขายแบบพีคเลยวันนั้น
ร้อยกว่าโลค่ะ ร้อยกว่าโล โอ้โห ร้อยกว่าโล
คุณปิ๊กคิดว่าอะไรครับที่เป็นสิ่งที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยติดใจในร้านของเราครับ
อาหารต้องสดใหม่ค่ะที่ร้านจะเน้นมากเรื่องอาหารสดใหม่ค่ะ
จากวันแรกนะครับที่เริ่มตะเวนขายกุ้ง
จนถึงวันนี้โอ้โหเติบโตจนเป็นร้านปอไร่ขิงกุ้งเผาครับ
ใช้เวลานานขนาดไหนครับ ห้าถึงหกปีค่ะ
ห้าถึงหกปีนะความสำเร็จไม่ได้มาง่าย
ครับหนึ่งปีแรกนี่เติบโตแบบเป็นช่วงที่เราแบบบูมมาก บูมมากค่ะ อืม
แล้วมันมีช่วงช่วง ช่วงแย่ไหม ได้ สองสามปีแรก
แย่ตอนโควิดเมื่อปีที่แล้วค่ะแย่มาก
รอบแรกกับรอบสอง หนักเลยแหละ รอบแรกค่ะ หนักมาก
แล้วเราอยู่กับมันยังไงครับมีวิธีรับมือกับมันยังไงครับ
คือไม่หยุดเลยนะคะเปิดขายกำไรที่เราเก็บไว้เมื่อสามสี่ปีที่แล้วอะค่ะ
ค่ะ เราเอาออกมาหมด เอ๊ะมีการปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะสู้กับวิกฤตที่มันเกิดขึ้น
ครับ ก็ส่งเดลิเวอรี่ค่ะ อืม
ร้านคุณปิ๊กก็ตั้งแต่เล่ามาแต่แรกนะครับ

และเห็นบอกว่าปกติก็ไม่ค่อยได้พูดจา

มีให้ชมครับ

ที่เขาบอกว่าเขาดูแลเอาใจใส่
และใส่ใจนะเขาก็ก้าวมาถึงจุดนี้
เขาเก่งนะเขาเก่งเขามานะนะ
เขาบางอย่างที่ว่าเขาเจอปัญหาอะไร

ความภูมิใจลูกอะมันมันมากเกินกว่าที่ว่าจะภูมิใจเขา

มีชื่อเสียงขึ้นมาให้แก่วัดไล่ขิงนะ
ภูมิใจที่ว่าลูกแม่ไปไกลอะ
แล้วมีความรู้สึกว่าดีใจ

สุดท้ายนี่นะเขาบอกว่า ปลื้ม
และดีใจที่แม่ได้ลูกกลับมาแล้วได้ดวงแก้วนะ

เคียงบ่าเคียงไหล่ไปกับลูกจนถึงที่สุด
โอ้โหคุณแม่ต้องบอกว่าน่ารักมากเลยนะคะ
จากจะช่วยเหลือในเรื่องของสูตรอาหารต่างแล้วนะคะ
ยังเป็นกำลังใจที่ดีด้วยนะคะ
รู้มาว่านอกจากคุณแม่จะเป็นกำลังใจที่ดี
คุณปิ๊กมีเครื่องยึดเหนียวจิตใจ อีกอย่างหนึ่งด้วย
แม่เนยค่ะแล้วนะแม่อยากรู้นะ
คืออะไรกันคะสายความเชื่อค่ะ
ที่ร้านก็จะบูชาแม่ตะเคียนทองวัดภูน้อยค่ะ
แล้วก็ตะไข่วัดเจดีค่ะโอ้
แม่ตะเคียนก่อนเลยอยากรู้อยากรู้อยากรู้
ของจังหวัดไหน ของจังหวัดแม่ตะเคียนวัดภูน้อยค่ะ
จังหวัดลบบุรี ลบบุรี
ลับในการขอมีมีอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
บนเขาบอกว่าเราได้ยอดเท่านี้นะ
เดี๋ยวจะมาเพิ่มเป็นเรือจากเรือลำละพัน
มาเรือลำละห้าพันทุกวันนี้ก็บูชามาลำละสามหมื่นค่ะ

แต่ว่าธุรกิจดีมากขอได้ตลอด
แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะไอ้ไข่ค่ะ
มีอันหนึ่งที่แบบว่าอึ้งมากเลยค่ะ
เราบนไว้ว่าเนี่ยเราอยากไปรายการนี้มากเลย

นี่เห็นจริง เป็นภาพแรงจริงนะฮะ
เรียกได้ว่าเรื่องความเชื่อเนี่ยก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
แต่ผมว่าสิ่งหนึ่งนะก็คือการตั้งใจที่จะทำร้านอาหาร

ผมว่าตรงนี้นี่แหละก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ร้านประสบความสำเร็จ
เพราะฉะนั้นมีชีวิตที่ดีขึ้นแบบนี้เราเห็นบอกว่าดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีเลย

ลูกก็ได้เรียนที่ดีขึ้นค่ะ ครับ
พ่อแม่ก็สุขสบายทุกวันนี้ก็
ซื้อบ้านหลังละสี่ล้านสามค่ะให้พ่อแม่อยู่ค่ะ
เห็นตัวอย่างที่ดีนะครับอยากให้คุณปิ๊กให้กำลังใจคุณผู้ชมหน่อยนะครับว่า
มีเคล็ดลับหรือมีอะไรอยากแนะนำบ้างครับผม
ค่ะก็อยากแนะนำคนที่กำลังท้ออยู่นะคะ
ตัวเราเองอย่างนี้เป็นคนที่ไม่มีพ่อแม่ไม่มีสมบัติให้
เวลาที่ล้มไปเนี่ยคือเราไม่มีใครมาซัพพอร์ตเรา
คืออยากให้แบบว่าลุกขึ้นมาสู้แล้วก็
ถ้าคิดว่าจะตั้งใจทำอะไรคือต้องตั้งใจทำจริงจริงค่ะ
และนี่นะครับอีกหนึ่งเรื่องราวและแรงบันดาลใจที่ดีนะฮะ
ได้ทั้งพลังบวกนะฮะจากชีวิตที่ติดลบนะฮะ
กระทั่งพลิกมาประสบความสำเร็จนะฮะ
เพียงว่าไม่ท้อไม่ทิ้งโอกาสและทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณปิ๊กค่ะ
เจ้าของร้านปอไร่ขิงกุ้งเผาปูนมสดภูเขาไฟมากมากเลยนะคะ